คุณผู้ชมยังร่วมกันส่งไลน์มาแสดงความคิดเห็นกับทุกประเด็นในการนำเสนอข่าว
ใช่ค่ะเชื่อว่าหลายคนรู้จักเพจนี้แหม่มโพดำ
คือมันมีเรื่องราวคดีดังต่างเนี่ยบางทีก็เริ่มจากเพจนี้
คือมีคนส่งข้อมูลมาให้หลายคนก็ติดตามข้อมูลจากในนี้
ก็มีการส่งข้อมูลเหล่านี้มาขยายต่อให้กับทางสื่อมวลชนด้วย ค่ะ
แต่ด้วยความที่แหมคดีแต่ละคดีที่เขาได้มามันเป็นสายดาร์กทั้งนั้นเลย
จะให้เปิดตัวแอดมินก็เกรงว่าจะอันตราย
ก็คงจะเปิดเผยแบบว่าหน้าตาเปิดตัวคงจะไม่ได้
แต่วันนี้ที่นี่ที่เดียวและที่แรกด้วย
คุณควีนเธอบอกว่าเธอจะเปิดใจกับสื่อครั้งแรก
และครั้งเดียวที่นี่ติดตามชมกันเลยค่ะ
ผมกำลังนั่งรอแขกพิเศษคนสำคัญ
แขกที่ว่ากันว่าฮอตที่สุดในชั่วโมงนี้
เจ้าของเพจแหม่มโพธิ์ดำ
และนี่คือบทสัมภาษณ์ทุกเรื่องราว
ครั้งแรกและครั้งเดียว
กับเจ้าของประโยคที่บ่งบอกความเป็นตัวเธอได้
เป็นอย่างดีว่า ให้โดยไม่เอาอะไร
ถ้าไม่ใช่ขอให้หายตาย
ขอย้ำอีกทีว่าขอคุยกันทุกเรื่องทุกประเด็น
แล้วก็อยากให้ควีนตอบทุกเรื่องทุกประเด็น
ในมิติที่เป็นความจริง
มาที่ไทยรัฐมาหาผมมาให้ผมสัมภาษณ์ครั้งแรก
งั้นเล่าให้ฟังหน่อยครับควีนว่า
จริงๆแหม่มโพธิ์ดำเกิดขึ้นยังไงครับควีน
คือจริงๆต้องบอกว่าเราอะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ

ต้อง คือเราไปช่วยแล้วทีนี้เราก็เห็นพวกเพจ dark เพจ dark ก็คือเพจเงาต่างๆที่ช่วยเหลือ
เรามันชัดเจนมากมันมันไม่ได้แบบดำมืดเหมือนกับที่เคยเป็นก็เลยมาเปิดเพจใหม่ก็คือเปิดเพจแหม่มโพธิ์ดำ จุดประสงค์

ประเภทไหน คือเพจมันกึ่งกึ่งสรุปข่า
ชั่นตัวเองไว้ว่าช่วยเหลือสังคม

เดียวเลย ไม่เอาอะไรไม่อยากได้
ไม่อยากได้เงินไม่อยากได้ทองไม่อยากได้ชื่อเสียงไม่เอาอะไร
นี่พูดเองนะไม่อยากได้เงินไม่อยากได้ทอง

บ้านรวยอยู่แล้วค่ะไม่อยากได้

หกนะ ไม่โกหกจำคำนี้ไว้
เลย ใครจะเอาคำนี้มาทำลายเราก็ยินดี
ถ้าอยากได้หรือว่าอยากมีก็ขอให้บ้านบึ้ม
ขอให้มีอันเป็นไปถูกไหม โอ้ขอให้ชิบหายไว

แล้วเพจเราคำนึงถึงข้อเท็จจริง

สารราชการมีใบรับรองแพทย์มีภาพถ่ายถ้าเป็นไปได้ขอให้มีคลิปคือต้องมีทุกอย่างที่ที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะไปทำร้ายเขา

ขนาดนี้มันก็ยังมีโอกาสที่จะผิดพลาดเลยค่ะข่าวลือโอ๊ย

พร้อมชน พร้อมลุย พร้อมขอโทษ พร้อมช่วย อย่าคิดว่าจะมายืมมือเพจในการทำลายใคร คุณต้องเป็นเหยื่อจริงๆก่อนแล้วถึงจะช่วย
คุณอย่าคิดว่าเพจโง่ ครับ
วันหนึ่งสังคมแบบเราต้องรู้ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้เนี่ย มึงเละ วัน
หนึ่งคน inbox หรือว่าติดต่อคุณมากน้อยแค่ไหน?

เพราะฉะนั้นวิธีที่เลือกสรรนี่ก็คือเรื่องยากแล้วถูกไหม
ก็กดมั่วๆเอาอะค่ะก็โดนก็โดนอะไรเงี้ย

เฮ้ยฉันก็ไม่ใช่มูลนิธิปะวะคือกูช่วยเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละค่ะคือเราไม่ได้ไปคาดหวังอะไรว่าฉันจะต้องเป็นซูเปอร์แมนแบทแมนมาช่วยทุกคนได้หมดอะไรเงี้ยช่วยเท่าไหร่ก็เท่านั้นถ้าคนที่มันเดือดร้อนจริงๆไม่ต้องกลัวหรอก

ที่สุดแล้วปลายทางของเพจแหม่มโพธิ์ดำ
หลังจากบทสัมภาษณ์นี้ไปก็จะมีคนมาลงโฆษณาก็เอาเงินจากโฆษณา
เอาไปหากินเอาไปอย่างเงี้ยฮะจริงไหม เพ้อเจ้อ

พาไปเจาะลึกตัวตนของควีนว่า

เมื่อสักครู่เห็นบอกถามเรื่องส่วนตัวสัดส่วนองค์เอวอะไร
พรุ่งนี้รอติดตามไลฟ์สไตล์นะคะของแอดมินแหม่มโพดำค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ที่นี้ทีเดียวค่ะ
ใช่ฮะกับประโยคที่ว่าพร้อมชนพร้อมสู้พร้อมขอโทษพร้อมช่วย
นาที๑ข้อความ
มีคนส่งไปเยอะมากพรุ่งนี้ห้ามพลาดไทยรัฐนิวโชว์เวลาเดิมแบบนี้นะครับ